เรื่องหนึ่งค่ะขอไปรั้วโรงเรียนกันหน่อย
คือมันก็มีประเด็นที่ว่าพ่อกับแม่ขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ที่โดนผอทำโทษหน้าเสาธงเพราะว่าเอาทูบหนึ่งดอก

แต่เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นความตั้งใจของเด็กชาย
คือเขาเตรียมไปแต่ว่ามันหล่นมันก็เหลือทูบแค่ดอกเดียว
แต่ว่าการทำโทษครั้งนี้รุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่
เพราะว่าพ่อแม่เขาบอกว่าลูกเขาเจ็บ
ลูกชายเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีนี่คุณพ่อคุณแม่โชว์บาดแผล
โดนอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยค่ะเขาเอาใบรับรองแพทย์ไปนะ
ร้องเรียนเลยบอกว่าถูกบิดท้อง
ท้องห้าครั้งบิดหูสองครั้งแล้วทุบหลังหลายครั้งเลย
จนเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนี่โดนบิดท้อง
เขาก็เลยไปแจ้งความพ่อแม่ไม่ยอมไปแจ้งความ

เพราะว่าเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์มีพิธีไหว้ครู
แล้วลูกทำทูบหล่นเหลือทูบไปไหว้ครูดอกเดียว
ครูก็ไม่พอใจครูประจำชั้นไม่พอใจไปฟ้องผอ.
ผอก็เลยทำโทษแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ทำเปล่าแต่ทำโทษแบบนี้
ลูกชายมาก่อนคือมากับเพื่อนเขา
ผมไปรับลูกสาวทีหลังลูกสาวก็พูดให้ฟังว่า
น้องโดนครูทุบครูตี

ว่าเล่นกันแล้วทูบมันหาย
เหลือทูบดอกเดียวไปไหว้ครู
พอวันวันไหว้ไม่เป็นไร
แต่วันที่สองครูไปบอกพอครูประจำชั้น
ว่าเขาทูบดอกเดียวนะเขาไหว้คนตาย

ก็เลยเรียกลูกผมมาหน้าเสาทง
ดึงแขนมาทั้งหยิกทั้งทุบหลังทั้งดึงหู
คนร้องไห้ทั้งโรงเรียนแหละครับว่า
คือการถูกทำโทษหน้าเสาทง
สำหรับเด็กนี่เรื่องใหญ่จริงนะคุณนัทพงศ์
แล้วนี่ไม่ใช่การดุด่าว่ากล่าวอย่างเดียว
มีการแบบบิดท้องบิดหู
เขาบอกเด็กในเหตุการณ์ทุกคนก็ตกใจ
แล้วก็กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้มนวยการทำแบบนี้
เพราะว่าก็เคยมีประวัติเด็กนักเรียน
ที่โดนทำโทษแบบนี้อยู่บ่อยนะคะ
วันนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวง
นายพัฒนันพัฒนาพุทธิเลิศก็ยอมรับนะคะ
ยอมรับบอกว่าทำโทษเด็กชายชั้นป ห้า คนนี้
หน้าเสาทงจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี

เพราะการไหว้ครูเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ
แต่เด็กชายกลับทำเป็นเรื่องเล่นสนุก
ก็เลยสั่งให้ไปกราบขอโทษครูสอนประกายเหมือนขุนทศ

หมายถึงคือเอาทูบดอกเดียวไปไหว้

แล้วทำโทษแบบนี้ไม่คิดว่าจะทำร้ายจิตใจเด็ก

พอก็บอกว่าถ้าเธอทำแล้วก็ให้ไปกลับ
ขอโทษคุณครูนะคะไป

แต่ไม่ให้กราบลงเท้าค่ะ

ทีนี้ก็ไม่ได้กราบคุณครูสอนประกายค่ะ
ก็กราบอยู่แต่ไม่ถึงกับแทบเท้า
พ่อครูสอนประกายก้มลงมานั่งอุ้มกอดเด็กไว้ค่ะ
ก็มีคุณครูที่คอยห้ามไว้
ไม่ให้ผอตีเด็ก

ผอก็ไม่ได้ลงโทษ ถึงขั้นที่จะว่ารุนแรงเจ็บปวดนะคะก็
แต่ก็ลงมือจริงค่ะ
แต่ไม่ได้ว่ามีบาดแผล
มีอะไรที่จะต้องถึงขนาดช้ำข้างใน

แต่ว่าก็ไม่รู้สภาพจิตใจเด็กเป็นยังไงนะ
ตำรวจเองก็วันนี้ได้เชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ย
ภูมิกับสพเมืองชายภูมิ
ทางผอ.ยอมรับผิดแล้วก็จ่ายเงินเยียวยาให้กับเด็ก สามหมื่น บาท
พาไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
ผู้ปกครองก็ไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วค่ะ
แต่ในส่วนของเด็กดิฉันว่าอาจจะต้องดูแลจิตใจหน่อยนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องใครที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ย
คือเรื่องของการสั่งสอนการทำโทษการทำให้อับอาย

จะให้เด็กเคารพเคารพด้วยความศรัทธาครับ
อย่าให้เคารพด้วยความกลัวนะครับ